สาธุชนเขาพากันไปไหว้ขอพรแบบจัดเต็มเลยนะ
เขามีไหว้พระขอพรแล้วไปนอนโลงแปดสีพร้อมกับไป
ลอดมีตัดหวายค่ะ
เสริมสิริมงคลกันไปวัดเถนพราย
พาไปกันบ่อยแล้วนะคะอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับ
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
สาธุชนจำนวนมากเขาเดินทางมาไหว้ขอพร

ชัดเจนหลวงพ่อสีชมพูหลวงพ่อโต

และก็อย่างที่บอกจะต้องไปลอดมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
มีดนี้มีน้ำหนักหนึ่งตันนะคุณ
หหนึ่งตันเป็นมีดตัดหวายขนาดยักษ์เลยค่ะ
คือเขาเชื่อกันว่าพอคุณได้ไปลอดใต้มีดตัดหวายยักษ์เนี่ย

นี่อะไรที่มันไม่ดี
เสนียดจันไรอภิวัญชัยเย

คือมันก็เหมือนตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป

บุญจิ้นอะ เครื่องฟ้า ผมก็ไม่กล้ารอดแล้วทีเนี้ย คุณก็ขับ

แล้วก็จะมีผู้ที่ไปล้วงหายเสี่ยงโชค
จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอเลยค่ะ คือดิฉันไม่รู้จะอ่านอะไรต่อเลย อะไปนอนลงแปดสีตามวันเกิดไม่ใช่คุณนอนทุกสีแปดสีนะ นอนสีวันเกิดของ มาที่เรื่องนี้ เลือก
คุณ อย่างคุณชนะ คุณเลือกอันที่มีลายสวยๆเลยไหม ครับเออ เอ้ยผมชอบไอ้ลายสวยๆมานอนเอ้ยนี่ดูคนที่นอน เลือกสีตามวันเกิดนะคะแล้วเดี๋ยวพระ ศก คุณนอนสีขาวที่เป็นลายกระหนกลายอะไรอย่างนี้ก็ได้ อะถ้าผม เกิดวันพฤหัสบดี อ๋อมันมันจะดูสมจริงไปหน่อยเนาะ

ไปกันบ่อยนะคะบรรดานักเสี่ยงโชคเขาจะมาพร้อมกับ
กุหลาบน้ำแดงจุดทูปขอพร
แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดที่ไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือแม่ตะเคียน

ถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วถึงสองราย

ทำเล่นไปที่นี่มีหลายจุด